ตลอดตลาดมาแล้วจ้าวันนี้รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปตลาดได้มอเตอร์ไซค์กันแล้วใช่ไหมล่ะขับไปเลยค่ะไปดูหน่อยซิวันนี้ราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง
หมูเนื้อแดงค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนสะโพกไก่อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ ห้า บาทต่อฟองนั่นเองค่ะ
ได้เนื้อสัตว์กันแล้วนะคะไปเช็คราคาสินค้าอื่นกันต่อเลยดีกว่าอย่างผักบุ้งจีนนะคะตอนนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะนาวลูกละสองบาทค่ะส่วนผักชีไทยกิโลกรัมละหกสิบบาทและพริกจินดาแดงเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ